ไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงนี้นะครับเราไปดูบรรยากาศของคืนวันลอยกระทงกันหน่อยนะครับ
คุณเขียนมาสอนครับท่านผู้ชมครับ ไปดูที่สวนสันติชัยปราการครับ
คืนนี้มีงานลอยกระทงสีสันแห่งสายน้ำนะครับมหากรรมลอยกระทงที่มีวัฒนธรรมประเพณีให้ติดตามเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ติดตามจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์รายงานสดมาจากสวนสันติชัยปราการครับ
กิจกรรมในวันสุดท้ายของงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สวนสันติชัยประการเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
โดยในปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิดศรัทธาวิถีแห่งสายน้ำ

ขบวนแห่ลอยประทีปงดงามตามแบบวิถีไทย
เป็นขบวนแห่ลอยประทีบงดงามตามประเพณีไทยค่ะ
จำลองประเพณีลอยกระทงตั้งแต่สมัยโบราณ
เริ่มต้นเดินขบวนจากบริเวณถนนด้านหน้าสวนสันติชัยประการ
ในพิธีเปิดงานสีสันแห่งสายน้ำมหากรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททจัดขึ้นเพื่อสืบสารขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม
และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะจัดกิจกรรมสีสันแห่งสายน้ำมหากรรมลอยกระทงนะคะ
ต้อนรับประเพณีลอยกระทงของไทย
ในปีนี้เราใช้แนวคิดศรัทธาวิถีแห่งสายน้ำนะคะ
ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมให้กลมกลืนกับธรรมชาติ
เรานำจุดเด่นนะคะของงานลอยกระทง หลาย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เราคัดเลือกมาสี่พื้นที่นะคะ
มีกิจกรรมสืบสารประเพณีต่าง
สาธิตประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติตามแบบวิถีไทยสี่ภาคค่ะ
นิทัศกาลมีชีวิตให้เกร็ดความรู้ประเพณีลอยกระทงในสี่พื้นที่เอกลักษณ์
คือที่จังหวัดเชียงใหม่ สุโขทัย ตาก และสมุทรสงคราม
รวมไปถึงมีกิจกรรมตลาดย้อนยุคจำหน่ายอาหารขาวหวาน
โดยสำหรับประชาชนที่มาร่วมงานลอยกระทงที่สวนสันติชัยประการนะคะ
ส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัวค่ะโดยต่างพาบุตรหลานสวมชุดไทยมาร่วมประเพณีลอยกระทง
โดยเฉพาะครอบครัวของนางอุบลวันเซ็งสว่างนะคะ
พาบุตรหลานสวมชุดไทยร่วมประเพณีอย่างสวยงาม
โดยเปิดเผยว่ามีบุตรหลานมาร่วมประเพณีลอยกระทงทุกปี
นอกจากนี้ยังได้ปลูกฝังให้บุตรหลานร่วมกันสืบทอดประเพณีลอยกระทงต่อไปค่ะ
ก็จะบอกว่าการลอยกระทงเนี่ยคือการขออภัยพระแม่คงคาใช่ไหมคะ
เขาก็จะทราบประวัตินะคะก็รู้สึกยินดีและเด็กก็สนุกมากค่ะ
สำหรับการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบสวนสันติชัยประการนะคะ
มีตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามทั้งหมด แปดสิบ นายค่ะ
รวมทั้งตำรวจจราจรและเจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักงานเขตพระนคร
มาอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีรายงานเกิดเหตุใดค่ะ
โดยทททคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมงาน
สีสันแห่งสายน้ำมหากรรมลอยกระทงในพื้นที่สวนสันติชัยปราการประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่นคนนะคะ
จากปีนี้บรรยากาศค่อนข้างคึกคักกว่าปีที่ผ่านมา
สำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะมาลอยกระทงที่สวนสันติชัยประการในค่ำคืนนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่จะจัดรางน้ำไว้สำหรับอำนวยความสะดวกประชาชนในการลอยกระทง
เพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดจากการที่ประชาชนไปลอยกระทงบริเวณท่าน้ำ
เนื่องจากในค่ำคืนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาค่อนข้างสูงค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสวนสันติชัยปราการค่ะ